จริงๆแล้วการเข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี
การค้าปีหนึ่งนั้นพันกว่าล้าน
อันเกิดมาจากการค้าขายให้กับคนทั้งในและนอกประเทศ

ประสบการณ์ที่ทำอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีนั้น
ตลอดจนละครซีรีส์เกาหลี อินเดีย
ฟิลิปปินส์ฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายนั้น
ทำให้เราเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนตลอด

จึงได้มีการเติบโตขยายงานในเรื่องของการ

ในการจัดจำหน่ายให้กับคนทั้งในเอเชีย
ลาตินอเมริกา สหรัฐอเมริกา ตลอดจนแถบยุโรป

โลกเติบโตไป โลกไม่เคยหยุดยั้ง
คือการพัฒนาคือวิวัฒนาการที่ก้าวต่อไปเรื่อยของโลก
มันคือความลงตัวเหมาะสมและความภาคภูมิใจของทีมงานทุกคนค่ะ
พอเวลามารวมตัวกันเสร็จเรียบร้อย จึงกลายเป็นความพร้อมค่ะ
น่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ที่สร้างตัวเองชัดเจนเหลือเกินว่า
การยืนหยัดได้ด้วยตัวเองคือสินค้าของตัวเอง
หรือว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่าออกมาหลายตัวแล้วนะคะ
แต่คงจะเห็นครบถ้วนกันจนหมดเนี่ย
ไปจนถึงกลางปีหน้าคือกลางปี สองพัน
สนุกทุกวันสำหรับทุกคน